แข่งขันของฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะคะ

ก็คือความสามัคคีที่เกิดขึ้นกับทั้งสองสถาบัน
ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีค่ะ
กับการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง
ที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเป็นเจ้าภาพ
ถือได้ว่าปลุกกระแสฟุตบอลประเพณีที่ห่างหายไปเกือบสองปี

ด้วยสีสันการแสดงออกของบรรดานักศึกษาในหลายแง่มุม
โดยเฉพาะการรวมใจของนิสิตทั้งสองสถาบัน
ที่ทำออกมาได้อย่างน่าชมเชย
สมกับคำนิยามที่วางไว้ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้น
คือการปลุกสปีริตให้กับสังคม
จุฬาพอใจตรงที่ว่าเราเห็นพัฒนาการ
เด็กให้ความสนใจทั้งสองสถาบันเลย
ให้ความสนใจและให้ความสำคัญกับฟุตบอลประเพณี
แล้วก็เข้าใจว่าฟุตบอลประเพณีเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม
ที่เขาควรจะทำเพื่อประโยชน์ของสังคม
ในระหว่างการเตรียมการแข่งขันฟุตบอล

แล้วก็ผู้อันเชิญพระเกี้ยว
การเชิญป้ายต่างเขาทุ่มเทตั้งใจคิด

ซึ่งไอ้ขบวนการแบบนี้มันจะสร้างความสามัคคี
สร้างความคิดสร้างสรรค์นะครับ
แล้วก็ต้องเข้าใจเด็กปัจจุบันก็จะอยู่ในวัยที่ยังยังศึกษาเล่าเรียนอยู่เราก็ต้องเปิดโอกาสแล้วก็เข้าใจเขาด้วย แม้ผลการแข่งขันในปีนี้
จะจบลงด้วยผลเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
แต่เชื่อได้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด

และสปีริตของนิสิตทั้งสองสถาบัน
ที่แสดงออกผ่านกิจกรรมฟุตบอลประเพณี
ที่มีมนต์ขลังที่สุดของประเทศไทย
ซึ่งจะอยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดไป
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน